ที่บ้านนี้ค่ะที่จังหวัดปัตตานีบ้านนี้เขาอยู่กันห้าคน
มีคุณแม่ลูกสามคนแล้วก็มีน้าสาว
ตัวคุณแม่เนี่ยทำงานอยู่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งปรากฏว่าแม่ติดโควิดสิบเก้า
ก็นำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลปัตตานีตั้งแต่วันที่สามสิงหาคม
คนอื่นในครอบครัวทีนี้ก็เป็นผู้เสี่ยงสูงก็ต้องไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ผลออกมาก็คือน้าสาวลูกคนโตลูกคนกลางเป็นลบนะคะไม่พบเชื้อแต่น่าเห็นใจมาก
ลูกสาวคนเล็กอายุเพิ่งสองขวบ ติดโควิด สิบเก้า รอเตียงรักษาอยู่นะคะ
แต่ปัญหาก็คือเขายังอยู่ด้วยกันในบ้าน
ก็กลัวว่าเด็กอีกสองคนที่ไม่พบเชื้อค่ะ
กลัวว่าจะติดเชื้อไปด้วยก็ดูแลกันค่อนข้างลำบากอะนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านหลังนี้ค่ะไปคุยกับเพื่อนบ้านที่คอยช่วยเหลือ
ดูแลเรื่องอาหารการกินเขาก็บอกว่า
ทางโรงพยาบาลก็แจ้งมาว่าให้รอก่อนเดี๋ยวจะมารับตัวไปรักษานะ
แต่รอมาสามวันแล้ว
ยังไม่เห็นมีโรงพยาบาลมารับตัวเด็กไปรักษาเลย
เพื่อนบ้านบอกเป็นห่วงมากและกังวลมากนะคะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบมารับตัวเด็กไปรักษา

กลายเป็นว่าทุกคนในบ้านจะติดเชื้อกันไปด้วยค่ะ
คือตอนนี้เพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่รู้จะช่วยเหลืออย่างไร
ก็ช่วยเหลือได้เบื้องต้นดูแลเรื่องอาหารการกิน

ก็ต้องฝากหน่วยงานรัฐดูแลความเป็นอยู่ให้หน่อยค่ะ
โอ้โหตัวนิดเดียวดูสิ ใช่ค่ะสองขวบเอง ก็กังวลนะ
นะคะกังวลนะคะกังวลที่ว่ามันอยู่ข้างอีกใช่ไหมสองสาม

เสร็จทีนี้แล้วก็เด็กที่ป่วยอยู่ก็ไม่ได้รับรักษาใช่ไหม
ผู้ใหญ่มันก็ไม่มีเลยเด็กก็จะป้องกันตัวยังไงใช่ไหม

นั่นแหละก็เอ็นดูนะก็
จะช่วยยังไงฉันก็อยากจะให้โรงพยาบาลเขามารับเร็วนะคะ
แต่ว่าส่วนตัวเด็กที่ป่วยจะให้รับรักษาเร็วใช่ไหม
ถ้าว่าจะเกิดลงปอดหรือว่าลงลง
ถ้าว่าเชื่อมจะลงปอดแล้วจะรักษาลำบากใช่ไหมทุกก็
มันก็เป็นเด็กด้วยแค่สองปีเองพูดถึง
นั่นแหละจะมารับจะมารับสองวันแล้วสองวันที่ผ่านมาแล้วใช่ไหม
ก็ไม่ได้มารับในวันที่สามแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มารับสักที
เพื่อนบ้านบอกรอมาสามวันแล้วแต่สุดท้ายต้องบอกเลยว่าข่าวดีนะคะ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี้เองโรงพยาบาลปัตตานีมารับตัวเด็กไปแล้วนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่มาและมีคุณแม่ คุณแม่มารับไปด้วย ครับ
คือคุณแม่ติดโควิดสิบเก้านะคะแต่เขาให้เด็กไปรักษาตัว
แล้วก็รักษาควบคู่กันไปกับคุณแม่จะได้มีคนคอยดูแลค่ะ
รับไปแล้วแบบนี้ค่ะ พอไปถึงโรงพยาบาล นี่จูงมือไปแล้ว
ก็ต้องนำน้องไปเอ็กซาเรย์ปอดก่อนเลยอันดับแรกนะคะ
ยังไม่ลงปอดนะคะเชื้อยังไม่ลงปอดครับ
น้าสาวพี่ชายพี่สาวเนี่ยก็ยังกักตัวกันอยู่ในบ้านนะคะ
ก็ต้องรอดูว่าจะติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือไม่
ก็ต้องมีการตรวจหาเชื้อกันเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่งนะคะ
อย่างน้อยก็ได้อยู่กับคุณแม่นะ ใช่คุณแม่มารับเลยค่ะ